คุณผู้ชมคะนายแพทย์ทวีสินช่วงนี้ถือว่ารับศึกหนักจริง

แต่ศึกกระแสดราม่านี่ก็ถาโถมไม่แพ้กันนะคะ
คุณหมอถึงขั้นบอกว่าแม้ผมจะเป็นจิตแพทย์
ก็ต้องคอยให้กำลังใจตัวเองอยู่เหมือนกัน
คือวันนี้เหมือนเหมือนอยากจะชี้แจงอะหนึ่ง
ชี้แจงเรื่องแอปพลิเคชันหมอชนะให้เข้าใจทั่วถึงกันด้วย
หลังจากที่เมื่อวานมีดราม่าประเด็นเรื่องโหลดไม่โหลดมีโทษไม่มีโทษ
ชี้แจงเรื่องสถานการณ์โควิดแล้วก็ชี้แจงเรื่องดราม่าที่ถูกโยงนะคะ
ไล่เรียงไปทีละเรื่องนะคะเอาเรื่องหมอชนะก่อนละกันนะคะ
เมื่อวานนี้กับประโยคที่บอกว่าถ้าใครไม่โหลดแอปหมอชนะแล้วติดโควิด
ตรวจดูมือถือแล้วไม่มีอาจมีโทษทางกฎหมาย
ประโยคนี้ไปปุ๊บเท่านั้นแหละค่ะ
ตอนนี้คุณหมอกลายเป็นหมอเพลียแล้วนะ

หมอไม่ชนะแล้วนะหมอ หมอแพ้เลยค่ะคนด่ากราดเลยทีเดียวนะคะ
จนกระทั่งวันนี้เลยต้องออกมาชี้แจงว่าจริงแล้วที่สื่อสารไปแบบนั้น
เพียงแค่ต้องการขอความร่วมมือกับประชาชนในการใช้แอปพลิเคชัน
เพื่อจะได้ปกป้องตัวเองแล้วก็คนไทยทุกคนเท่านั้นเอง
ถ้าเอาจริงคุณไม่ได้โหลดมาแล้วไปตรวจเจอ
คุณไม่มีโทษหรอกไม่ได้จับเข้าคุกไม่ได้ปรับเงินด้วย
เพียงแค่ต้องการอยากจะสื่อสารให้รู้ว่ามันจำเป็นที่จะขอความร่วมมือ
ที่ใช้ในการติดตามตัวเพื่อให้การสอบสวนโรคมันง่ายขึ้น
ถ้าเกิดสมมุติว่าป่วยแล้วปกปิดข้อมูลแถมยังไม่มีแอปอีก
คราวนี้ไม่รู้จะตามเส้นทางคุณยังไงว่าคุณไปไหนมาไหน
แตมผ่านที่ไหนอย่างไรบ้าง
ก็คืออยากจะบอกไว้เฉยว่าแอปนี้มันมีประโยชน์มันเป็นประโยชน์จริง
เผื่อคุณลืมแอปนี้จะตามให้ได้ว่าคุณไปที่ไหนเมื่อไหร่อย่างไรมาบ้าง
ทีเนี้ยไอ้ประเด็นเรื่องที่ว่ามีกฎหมายขึ้นมาคุ้มครองคนส่วนใหญ่เนี่ย
ก็จริงแล้วคืออย่างที่บอกแหละเจตนาการสื่อสารคืออยากจะขอความร่วมมือ
แต่ไม่ได้บีบบังคับหรือว่าอยากสร้างความตื่นตระหนกตกใจแต่อย่างใด
พอสื่อสารแบบนี้ออกไปแล้วมันเกิดกระแสทางลบในโลกโซเชียลมากขึ้น
หมอทวีสินบอกว่าไม่สบายใจเหมือนกัน เจ็บปวดหัวใจเหมือนกันที่มันมีคอมเมนต์เชิงลบเข้ามาเยอะมาก
ก็เลยต้องมากลับมาพิจารณาตัวเองในหลายเรื่อง
ทีนี้หมอทวีสินขอเหมือนตัดพอนิดนึงเหมือนกันนะ
ทวีสินบอกว่าเอาจริงแล้วเนี่ยตำแหน่งของผมเองเนี่ยตำแหน่งทางราชการเนี่ย
คือผู้ตรวจราชการกระทรวงสาธารณสุขในเขตอีสานใต้นะ
แต่ไอ้หน้าที่โคศกสบคที่มีการแต่งตั้งเพิ่มขึ้นมาให้ผมรับผิดชอบเนี่ย
ผมไม่ได้เงินนะไม่ได้มีเบี้ยประชุมนะผมทำงานด้วยใจ
ก็มีคนไปค้นข้อมูลเรื่องเงินเดือนอีกก็น้อยใจเหมือนกัน
และสิ่งสำคัญที่อยากจะบอกก็คือผมเป็นข้าราชการ
ถ้านายสั่งอะไรมาผมก็ต้องทำหน้าที่ให้ดีที่สุด
ไม่ได้ว่าอยากจะไปการเมืองอยากจะเล่นการเมืองอยากจะมักใหญ่ไฟสูงอะไรอย่างที่เขาโยงโยงกัน
ทวีสินว่าผมเปล่าผมแค่อยากจะทำในสิ่งที่ได้รับมอบหมายให้ได้เต็มที่ในฐานะข้าราชการ
พอมีข่าวแบบนี้ขุดเรื่องเงินเดือนบ้างขุดเรื่องหน้าที่การงาน
ขุดเรื่องครอบครัวครอบครัวอะไรบ้างผมอยากขอความเห็นใจด้วย
หมอบอกว่าผมมาทำตรงนี้ผมก็มาทำด้วยใจนะ
แม้จะเป็นจิตแพทย์แต่มันก็กระทบจิตใจเหมือนกันนะ
ก็ต้องพยายามสร้างกำลังใจให้กับตัวเอง
คิดเสมอว่าเออมันจะต้องดีขึ้นนะ
ทุกวันนี้ผมก็พยายามที่จะสื่อสารให้ดีที่สุด

ยอมรับขออภัยเรามาคุยกันใหม่
ถ้าเราช่วยกันเราจะได้ชนะไปด้วยกันฟังเสียงคุณหมอนิดนึงนะคะ ผมอยู่ตรงนี้ ไม่ได้มีที่ประชุมจากการทำงาน
อ้าวฟังเสียงคุณหมอนิดนึงนะคะ
กับการเมือง จะบอกว่าผมจะ ติดในอำนาจในอะไรต่างๆ
เรื่องของการเมือง ผมขออนุญาตนะครับว่า
ผมไม่ได้เคยคิดอยากจะไปทางด้านนั้นเลย